ส่วนมาถึงเรื่องร้อนกันบ้างนะฮะ
อากาศมันร้อนทำให้ค่าไฟพุ่งนะ
แต่ทีนี้เรื่องของค่าไฟแพง

ฝ่ายรัฐเขาบอกว่าหมดเงินในการที่จะช่วยเหลือเหมือนกัน

จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ตั้งแต่ทำข่าวมาร่วมห้าสิบกว่าปี
นี่เป็นครั้งแรกยุคแรก
ที่ข่าวเรื่องค่าไฟ
กลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่

ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้
เพราะปัญหาค่าไฟแพงเนี่ย
มันเป็นปัญหาที่โดนกระทบกันทั่วไปหมด
ไม่ว่ายากดีมีจนยังไง
คนจนก็เดือดร้อนคนชั้นกลางก็เดือดร้อน
เศรษฐีก็เดือดร้อน นักธุรกิจก็เดือดร้อน

ก็ไหนว่ารัฐบาลมีมาตรการว่า
ใครที่ใช้ไฟ ไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน
เขาจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยา
เอาพอมาดูหัวข่าววันนี้

คนจนร้องจาก รัฐหมดหน้าตักไม่มีเงินอุดหนุน
ช่วยคนใช้ไฟฟ้าต่ำกว่าสามร้อยหน่วย

ไม่ใช่มาจากคนไม่รู้เรื่อง
แต่มาจากคนที่เป็นประหลัดกระทรวงพลังงาน
และเป็นประธานบอร์ดการไฟฟ้าฝ่ายผลิต คือคุณกุลิศสมบัติศิริ
ปลัดกุลิศบอกว่าจากการหารือกับสำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้ข้อมูลว่า ไม่มีงบประมาณเพียงพอในการอุดหนุนค่าไฟให้คนจนต่อไปแล้ว
ซึ่งต้องใช้งบ แปดพัน ล้านบาท
เอาล่ะสิ คนใช้ไฟไม่ถึงสามร้อยหน่วย ก็คือคนมีบ้านเล็กๆเอาเรียกกันว่าคนจนว่างั้นเถอะ
รัฐจะไม่มีเงินอุดหนุนให้แล้ว ต้องจ่ายค่าไฟตามปกติ
มันถึงเป็นหัวข่าวที่บอกคนจนร้องจากเนี่ย ที่ลำบากอยู่แล้วก็ยิ่งลำบากเพิ่ม
ที่จนอยู่แล้วก็ยิ่งจนเพิ่มเหนื่อยอยู่แล้วก็ยิ่งเหนื่อยเพิ่ม
เมื่อวานนี้ฟังนายกท่านบอกว่า ชีวิตยังให้ได้เลยเพื่อประเทศชาติ
คนจนจนฟังแล้วบอกไม่ต้องให้ชีวิตหรอกครับ
แค่ช่วงที่นายก เป็นนายกและเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ย
ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนเรื่องค่าไฟให้ได้เถอะ
ไม่ต้องบอกว่าชีวิตยังให้ได้เลยเอาแค่นี้ให้ได้เถอะ
ไอ้เงิน แปดพัน ล้านเนี่ย มันอยู่ในวิสัย ที่จะนายกจะหยิบออกมาจากตะกร้าโน้นตะกร้านี้ตรงนั้นตรงนี้
เอามาได้ครับ ถ้าตั้งใจจะทำจริง
ทีนี้เรื่อง เรื่องคนรวย นักธุรกิจผู้ประกอบการ
เดือดร้อนกันทั่วทั่วพอกันครับ

โรงงานที่มหาชัย ร้องจากเลย
เจอค่าไฟแบบนี้เขาห่วงว่ามันจะไปไม่รอด
ค่าไฟเพิ่มขึ้นเยอะมาก และมันทำทันทำให้ต้นทุนการผลิตสูง
แล้วยิ่งตอนนี้คำสั่งซื้อลดลง ผลิตได้น้อยลง
แต่ค่าไฟสูงขึ้น
ที่หยิบเอาโรงงานจากมหาชัยมาฉายภาพให้ดู

นี่เป็นตัวอย่างว่าภาคอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรม

คือเห็นค่าไฟแล้วตกใจ
จริงแล้วเขาพอรู้อยู่แล้วว่าบินค่าไฟเดือนใหม่เนี่ยมันแพงแน่
เพราะเขาประกาศมาล่วงหน้า
แต่ที่มันนึกไม่ถึงก็คือว่า
นึกไม่ถึงว่ามันจะแพงเพิ่มขึ้นมาแบบมหาโหดแบบนั้น
อบการรีสอร์ทรายหนึ่ง บอกว่าตั้งแต่เปิดกิจการทำรีสอร์ทมาให้เช่ามาสี่สิบปี
ไม่เคยเจอค่าไฟมหาโหดแบบนี้
เขาเคยจ่ายเดือนหนึ่งสี่แสนห้าแสน
นี่เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดแสน ทั้ง
ทั้งที่มีห้องพักเท่าเดิมคนมาพักก็เท่าเดิม
ใช้ไฟเท่าเดิมว่างั้นเถอะ
ซึ่ง เรื่องนี้ก็มีคำอธิบายจาก

ถ้าอุณหภูมิข้างนอกมันไม่ร้อนมากเราตั้งไว้สมมุติว่าตั้งไว้ยี่สิบห้า

พออุณหภูมิในห้องได้ยี่สิบห้าคอมเพรสเซอร์มันตัด

แต่ถ้าอากาศข้างนอกมันร้อนมาก
กว่าการปรับอากาศข้างใน

แอร์เนี่ยมันจะทำงานหนักและหมุนอยู่นาน
มันก็ไปทำให้มิเตอร์ไฟฟ้า

เปิดแอร์เท่าเดิม เปิดจำนวนแอร์กี่เครื่องกี่เครื่องเหมือนเดิม เปิดทุกห้องเหมือนเดิมเอ๊ะทำไมมันสูงขึ้นมาขนาดนี้ ฉะนั้น พอเดือดร้อนอย่างนี้วันนี้ก็มีข่าวท่านดูสิครับ
ท่านดูหัวข่าวสิครับว่าเขาจะช่วยยังไง
ลดค่าไฟแค่เจ็ดสิบสตังค์ และจะเคาะกันวันนี้
เคาะกันวันนี้ก็คือ คณะอนุกรรมการค่าไฟอัตโนมัติเนี่ย
จะหารือแล้วตกลงกันวันนี้ลงมติกันวันนี้
แล้วพอได้รับความเห็นชอบแล้วก็จะนำเสนอบอร์ดใหญ่ต่อไป
ลดลงเจ็ดสิบสตังค์ต่อหน่วยเอ้ยเจ็ดสตังค์ต่อหน่วย คือจากสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตังค์เหลือสี่บาทเจ็ดสิบ
ไอ้รถแบบนี้เนี่ย ถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับว่า
คนถูกอาวุธสงครามยิงมา แล้วหมอเอายาหม่องมาทาให้
ยังไงก็ตายครับ ยาหม่องมันจะไปช่วยอะไรได้
ลดแบบนี้เนี่ยอย่าลดซะเลยดีกว่า
วันนี้การไฟฟ้าจะอ้างสาเหตุว่า
โน่นนี่นั่น ทำให้มิเตอร์หมุนเร็วอย่างที่ว่า
แต่ว่าของจริงที่ชาวบ้านเจออยู่คือ
มันขึ้นแบบโหดจริง
แพงขึ้นยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มี
บางรายบอกแพงขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

เรื่องบินค่าไฟที่เดือนกุมภาเนี่ยมาจดกับเดือนมีนา

ใช้ไป สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หน่วย
ค่าไฟ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่บาทแปดสิบสามสตางค์

ใช้ สามพันแปดร้อยสามสิบหก หน่วย
เพิ่มขึ้นมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท

เพิ่มขึ้นมาแพงขึ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท
ยืนยันว่า ใช้แอร์เท่าเดิมคนในบ้านอยู่กันเท่าเดิม
รีดผ้าเท่าเดิมมีตัวเย็นตู้เย็นเท่าเดิม
เปิดไฟแสงสว่างเท่าเดิม
อันนี้ผมยืนยันได้ก็บ้านผม

แล้วพอจะลดลดให้หน่วยละเจ็ดสตังค์
ใช้ไฟไป สามพันแปดร้อย หน่วย
ลดเจ็ดสตังค์ลดให้สองร้อยหกสิบหกบาท
ขอบคุณอย่างยิ่งครับ ลดให้สองร้อยหกสิบหกบาท
แพงขึ้นไป เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทลดให้ สองร้อยหกสิบหก บาท
ก็เหมือนเอายาหม่องไปทาแผลให้คนเจออาวุธสงครามอย่างที่ว่านี่แหละ
อันนี้แบบนี้เขาเรียกว่ารถแก้บน

ภาษานักเลงเขาบอกว่าอย่างนี้อย่าลดดีกว่า
ทีนี้จะปิดท้ายด้วยคำพูดของนายก
เมื่อวานที่นักข่าวถามว่าจะเอาเงินมาจากไหนมาแก้ปัญหาค่าไฟ
มีหัวข่าวว่าของบกกตมาแก้ค่าไฟทำไมต้องขอกกต.

ถ้ารัฐบาลต้องใช้เงิน
เพื่อที่จะมาใช้ในโครงการดูแล
ค่าไฟฟ้าคนที่ใช้ต่ำกว่าเดือนละสามร้อยหน่วยเนี่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลารักษาการ

ฉะนั้นพอเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการจะทำอะไร
จะเอาเงินไปทำอะไรต้องไปถามกกตก่อน

ถามว่าตอนนี้รัฐบาลมีของทางการช่วยหรือไม่
ผลเอกประยุทธ์ก็บอกอยู่แล้ว

และงบกลางก็ใช้ไม่ได้กู้ก็ไม่ได้
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ขอให้รอเดี๋ยว
กำลังคำนวณอยู่ยังไม่เข้าคอลโลมอ
กำลังคำนวณอยู่จะเอาวันนี้นี่ไม่ได้หรอก

ตอบอย่างนี้เนี่ยภาษาชาวบ้านว่าท่านอารมณ์บ่จอย
ก็จบข่าวเลยครับก็รอไป ว่าจะเป็นยังไง
แต่นี่คือความเดือดร้อนของคนทั้งบ้านทั้งเมือง
เรื่องค่าไฟ นายกเนี่ยหงุดหงิด

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ